พูดถึงเรื่องงานบุญไปแล้วคุณผู้ชมมาดูคนใจบุญบ้าง
เจ้าของร้านขายไข่ที่อุดรเขาบริจาคไข่
บอกว่าที่ทำดีนี้ไม่ได้หวังว่าจะดังนะ
แต่อยากให้คนมีตังค์เนี่ยมาช่วยกันเยอะไปดูกันหน่อยนะคะ
นี่เลยข่าวดีแบบนี้ในโลกโซเชียลเขาแชร์เรื่องราว
เป็นร้านขายไข่ชื่อดังเมืองอุดร
ประกาศมาเลยนะแจกไข่บริจาคไข่ไก่จ้า
แล้วก็บริจาคให้กับองค์กรมูลนิธิผู้ยากไร้
ในเฟซบุ๊กระบุข้อความบอกว่าต้องการช่วยเหลือสังคม
กระตุ้นให้คนที่มีฐานะออกมาช่วยเหลือผู้ยากไร้
และอย่างที่บอกว่าไม่ได้อยากดัง
แต่อยากให้คนมีตังค์ออกมาช่วยกันเยอะ
ทีนี้ทีมข่าวไปเลยค่ะไปถึงที่ร้านอุดรบูตังลิ้ม
อยู่ใกล้ตลาดไทยอีสานเขตเทศบาลนครอุดรธานี
ก็ไปเจอกับเฮียปิงปองหรือว่านายชูชาติ
บูรรุ่งโรธบูรรุ่งโรธนะคะ
เจ้าของร้านขายไข่ผู้ใจบุญนี่แหละ ครับ

โดยคุณพี่ชูชาติก็บอกเล่าให้ฟังบอกว่า
เนี่ยนะเฮียขายไข่มานานกว่าสี่สิบปีแล้ว
แล้วก่อนหน้านี้ก็เริ่มบริจาคไข่ทำบุญอยู่แล้ว
ให้วัดเอ่ยให้สถานที่ดูแลเด็กกำพร้า

โดยการบริจาคไข่ไก่แล้วก็ไข่ข้าว
ปัจจุบันนะยังคงทำอยู่
คิดดูสิพี่ทิเป้พี่บุ๊คอาทิตย์นึงเนี่ย
บริจาคนะ สามร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย ฟอง โอ้โห

แล้วแต่จะมีใครร้องขอมามากน้อยขนาดไหน

บางทีเนี่ยคนที่เขาอยากได้เนี่ย

เวลาว่างนั่งดูรายการข่าวในไทยรัฐ
ดูไทยรัฐทีวีดูรถปลดทุกข์อย่างนี้
เห็นว่ามีข่าวผู้ยากไร้บ่อย
ก็เลยคิดว่าเอออยากจะทำบุญ
อยากบริจาคไข่ครั้งใหญ่

ผมเนี่ยไม่ได้อยากเด่นไม่ได้อยากดัง

ให้คนอื่นที่เขามีกระตังมีอันจะกิน

เพราะว่าจะได้ช่วยเหลือผู้ยากไร้ในสังคมบ้างนะคะ

อย่างน้อยเนี่ย ถ้าเราเป็นจุดเล็กๆที่มันมันมันจุดประกายในสังคมหรือว่าคนที่เขามีเงิน ให้ได้ฉุกคิดบ้างว่าเฮ้ย ชีวิตคนเรามันไม่ใช่ว่าจะหาเงินตลอดไป มันไม่ได้สำคัญที่สุด มันไม่สำคัญที่สุด ก็ช่วยกันคนละไม้คนละ
ในส่วนของผมนี่ผมผมเป็นเป็นเป็นร้านเล็กที่มัน พอจะหาปัจจัยสี่หรือว่าอาหาร
โอ้โหเฮียปิงปองหัวใจหล่อมากจริงนะคะ
แล้วก็บอกว่าเหตุผลที่มีการประกาศแบบนี้

เพราะว่าต้องการทำบุญครั้งใหญ่

จะบริจาคให้ได้เดือนนึงเนี่ยนะ

เดือนหนึ่งล้านฟอง
จะเป็นการ บริจาคไม่ว่าจะเป็นไข่สดหรือว่าไข่
ข้าวก็แล้วแต่จะร้องขอมาถ้าเกิดว่าที่ไหนต้องการไข่ไก่หรือว่าไข่ข้าว

สอบถามรายละเอียดนะคะ
คือไข่บูตังลิ้ม